น้องมิ้นเคยไปเติมน้ำมันแล้วแบบเคยเติมเต็มถังเนี่ย
ก็ประมาณแบบว่าห้าสิบลิตรถูกไหม

เวลาน้ำมันมันเข้าไปในถังเราแล้วเนี่ย
มันจะครบ ห้าสิบ ลิตรจริง ๆ หรือเปล่า
เพราะปกติเราก็ดูแค่ไอเกณฑ์น้ำมันว่ามันขึ้นไปสุด

แต่ว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือ

ซึ่งมีปริมาตรประมาณสองลิตร
เขาจะไปเติมน้ำมันเนี่ยเอามาที่รถของเขา
เขาก็ใช้แกลลอนอันนี้เนี่ยมีปริมาณสองลิตร
เขาก็บอกว่าพี่เติมน้ำมันสองลิตร
แก๊สโซฮอลสามสิบห้าจุดว่ากันไป

แต่มันขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงสองลิตรฮะ
มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น

ซึ่งปรทก็แจงฉบับสองนะครับ
พบหัวจ่ายน้ำมันอันนี้ชำรุด

หลังจากเจอดราม่าเติมน้ำมัน หนึ่งจุดแปด ลิตร

โพสต์ภาพแกลลอนน้ำมันนะครับพร้อมระบุ
นี่คือน้ำมัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดแปดสองสอง ลิตร

ขวดนี้เนี่ยแค่สองลิตรนะคะ
เตือนลูกค้าสังเกตด้วยนะครับเวลาเติมน้ำมันเนี่ย
เกิดเสียงวิภาพวิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ

กระทุ่มแบนที่จังหวัดสมุทรสาคร

แล้วก็พบว่าเกิดความผิดปกติที่

เกิดขึ้นจากการตรวจสอบพบว่า

ภายในตู้เนี่ยตู้จ่ายชำรุดครับ
ส่งผลทำให้น้ำมันไหลย้อนกลับฮะ

มีอากาศมาแทนที่ประกอบกับ
พนักงานเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทาง
ที่กำหนดเมื่อพบความผิดปกติ

นั่นเองโดยตอนนี้ได้ดำเนิน
การซ่อมแซมอุปกรณ์ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย

กำหนดนะครับพร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
อบรมพนักงานสถานีบริการ

ประสานเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ
ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อ

ไปอีกครับ สดกว่าไทย

โปรดติดตามตอนต่อไป